การระทึกโอ้โหยิ่งกว่าภาพในในภาพยนตร์อีกนะ
คือเขามีขบวนการลักลอบขนยางพาราผิดกฎหมายยางเถื่อนแล้วครับ

เลี่ยงภาษีมาจากฝั่งเพื่อนบ้านลักลอบเข้ามาตามแนวชายแดน

เพราะเอิญทหารเขาลาดตะเวนอยู่พอดี
แต่ทหารเขาปลอมตัวเป็นรายเดอร์
ไปส่งของเขาก็ขี่ขี่ลาดตะเวนไปเจอขบวนการลักลอบขนยางเถื่อน
พอดีมันเกิดอะไรขึ้นไปดูเลยครับ

แล้วประเด็นคือแผ่นยางสดแบบนี้แผ่นยางดิบแบบนี้ก็คือหล่นเรื่อย
ไปสวนปงสวนปามเข้าไปนู่นน่ะในปงในป่านะนะฮะยางก็หล่นมา นะฮะ ค่ะ
ทหารเขาเป็นรายเดอร์ไงเขาขี่จักรยานยนต์ลาดตะเวนเนอะ
หาคงหาข่าวเรื่องของสิ่งของผิดกฎหมายก็ไปเจอขบวนการนี้พอดีคุณผู้ชม
นี่ฮะคือเขาเป็นการลักลอบขนแผ่นยางพาราดิบไม่เสียภาษี
สุดท้ายพอไปเจอทหารเสร็จปุ๊บนะโอ้โหเข้าไปนู่นนะฮะในปงในป่าสวนปงสวนปาม
หมู่บ้านห้วยหลุงตำบลปากจันทร์ที่กระบุรีที่จังหวัดมรนองครับ
จนยางที่บรรทุกมาก็หล่นเลี่ยลาดตามรายทางกันไปนะฮะ
กระบะเนี่ยขับหลบหนีไปได้เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ
เป็นปฏิบัติการของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า เขาปลอมเป็นไรเดอร์ส่งของ
พอดีนะฮะก็คือหนีภาษีนะคุณผู้ชม
คือเขาข้ามมาจากบ้านหลุมพอยีจังหวัดเกาะสองของเมียนมา
ผ่านแม่น้ำกระบุรีด้วยเรือหางยาวแล้วก็ผ่านช่องทางธรรมชาติ
มาที่บ้านห้วยหลุงแล้วก็มีกระบะนี่แหละไปขนมาอีกทีหนึ่งนะฮะ
พอทหารแสดงตัวเข้าจับกลุ่มแน่นอนนะฮะกลุ่มคนงานช่วยกันขนยางพารา
กระโดดว่ายน้ำหนีกลับไปนะฮะคุณผู้ชมส่วนกระบะเนี่ยนะฮะ
ก็ไปต่อไม่ได้นะฮะไปตรวจเจอโอ้โห ยางสามพันกิโล เยอะมากนะคะ
แล้วคิดดูถ้าเกิดปล่อยให้หลุดรอดมาได้เนี่ยมันจะไปตัดวงจรยางพารา
ในบ้านเราขนาดไหน มันจะทำให้ชาวสวนยางบ้านเรากระทบขนาดไหน มูลค่า
ค่ะหนักเลยจนสองทุ่มที่ผ่านมาครับ ไปเจอรถกระบาดคันนี้จอดอยู่ใน
พื้นที่หมู่บ้านห้วยหลุงห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้ากิโลก็เลยไปแสดงตัวเข้าจับกลุ่มคนขับ
ชื่อว่าในดำอายุสี่สิบเก้าปีนะฮะยางพาราเหลืออยู่ประมาณสองพันสามร้อยกิโลกรัม
ที่เหลืออยู่เนี่ยมันหล่นตามลายทางไปนะฮะเก็บรวบรวมกลับมาได้
ก็สามพันกิโลกรัมพอดิบพอดีครับขณะที่กำลังอีกชุดหนึ่ง
ก็สามารถจับกลุ่มคนที่กระทำความผิดในขบวนการนี้เพิ่มได้อีกหนึ่งคน
แล้วก็ไปยึดกระบะแล้วก็ยางพาราดิบได้รวมทั้งมีเรือหางยาวด้วย
สุดท้ายโดนข้อหารักลอบขนยางพาราดิบโดยไม่ผ่านพิธีสุรกากร
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ